เอาล่ะคุณผู้ชมข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้แหละค่ะ
สำหรับความคืบหน้าการจากไปไม่มีวันกลับของเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภา
ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะคะหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ ล่าสุดสื่อของอังกฤษมีการเปิดเผยภาพนี้ออกมานะคะ
วงกลมสีแดงเมื่อสักครู่คือภาพที่เนี่ยตกลงมาแล้วนะ เมื่อสักครู่ภาพแรกเนี่ยคือเครื่องบินเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เนี่ยคือ take off ขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็ประสบเหตุตกลงมานะคะ
ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาบินขึ้นสู่ท้องฟ้า
ภาพที่ปรากฏเนี่ยคุณผู้ชมในกล้องวงจรปิดมุมนี้ค่ะ มีการระบุช่วงเวลาด้วยนะคะ
ช่วงเวลาที่เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยกำลังบินขึ้นไปสู่ท้องฟ้าคือ สองทุ่มสามสิบห้า นาที
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันสิบแปด ตามเวลาท้องถิ่น
หลังจากที่บินไปสักพักหนึ่งคือพ้นแนวต้นไม้รอบสนามนะ
ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์ก็หลุดจากเฟรมไป
แล้วกล้องตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะจับภาพได้แล้วนะคะ
หลังจากนั้นเพียง สิบสอง วินาทีเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยร่วงลงมา
แล้วกลับมาอยู่ในเฟรมของกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
ซึ่งในภาพเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นมีเปลวไฟพวยพุ่งลงมาด้วย
อันนี้เป็นภาพขึ้นไปนะแล้วก็หลุดเฟรมไป หลุดแนวต้นไม้ไปนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานสักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

เป็นภาพที่เฮลิคอปเตอร์ที่คุณวิชัยโดยสารไป
คือลอยเคว้งคว้างกลางอากาศพร้อมกับประกายไฟด้วย
แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เสียการควบคุมเสียการลงตัว
แล้วก็ดิ่งสู่พื้นในเวลาต่อมาค่ะ

มีการออกแถลงพบว่าตอนนี้มีการพบกล่องดำ
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

หาสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องเศร้านี้ต่อไปนะคะ

หลังจากที่สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้
ได้มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการ

ยืนยันว่าคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้จริงนะคะ

ทางสโมสรได้มีการจัดสมุดลงนาม
เพื่อให้แฟนบอลบุคคลทั่วไป
ได้ร่วมแสดงความอาลัยให้กับคุณวิชัย

จากเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้
ลูกชายของคุณวิชัยนะแล้วก็ภรรยา
คุณต๊อปอายวัฒน์ก็เดินทางไปที่สนามนะคะ
ไปวางพวงหลีดแล้วก็ไว้อะไรให้กับคุณพ่อแบบนี้นะคะ
วันนี้ทางสโมสรคุณผู้ชมได้มีการจัดวางสมุดลงนามไว้อาลัย
ซึ่งจุดวางก็คือบริเวณใกล้กับร้านขายของที่ระลึกของสโมสร
มีการเปิดลงนามเปิดให้ลงนามตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้
ก็คือแปดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วก็เรื่อยไป
จนถึงสักประมาณสี่ทุ่มของค่ำคืนนี้
ส่วนคนที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมลงนามที่สนามได้นะคะ
ให้บุคคลทั่วไปร่วมลงนามไว้อาลัยผ่านทางเว็บไซต์คือ
ที่แปลว่าการแสดงความเสียใจนะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพหรือลีกคัพของอังกฤษ
รอบสี่ระหว่างเลสเตอร์กับซาวแทมตันในคืนนี้
ก็ปรากฏว่ามีการประกาศเลื่อนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อแสดงความไว้อาลัยกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ในวงการฟุตบอลเนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพที่
ภรรยาของเจ้าสัววิชัยแล้วก็ลูกชายคนสุดท้อง
ก็คือคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา
ไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็สมาชิกของฟุตบอล
ทีมฟุตบอลก็ยืนไว้อะไรให้กับเจ้าสัวอีกครั้งหนึ่งนะ